คนในวงการบันเทิงเขาบอกว่าเพื่อนแท้กันก็มี
อย่างคุณจุ๋ยวรัฐยากับพี่แอฟของเรานะคะเพิ่งผ่านพ้นวันเกิดกันไป
แต่ท้ายที่สุดจุ๋ยน้ำตาแตกร้องไห้ซะก่อนเอง

น่ารักของคู่นี้นะกับความผูกพันของเพื่อนรุ่นพี่รุ่นน้องกัน
คุณแอฟทักษะออนแล้วก็จุ๋ยวรัฐยานะคะ
คุณจุ๋ยเนี่ยโผล่ไปร่วมเตอร์ไพรส์วันคล้ายวันเกิดแม่แอฟเนาะ
จุ๋ยก็โพสต์คลิปค่ะระหว่างเผยความในใจกับนางเอกรุ่นพี่
ทั้งคู่น้ำตาซึมน้ำตาแตกกันทั้งคู่เลย
เจ้าตัวบอกว่ายกให้พี่แอฟนี่นะคะเป็นทั้งพี่แล้วก็เป็นเพื่อนในวงการบันเทิงที่รักที่สุดในชีวิตเลยค่ะ

จุ๋ยรู้สึกว่าจุ๋ยหวังดีกับพี่แอฟแล้วก็รู้สึกเป็นกำลังใจในทุกเรื่องเหมือนเหมือนเขาเขาเป็นพี่เราจริงๆอะไรเงี้ย
คือจริงมันพูดกันสั้นข้อความมันสั้นมากเลยอะแต่ว่าทั้งหมดมันมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆ
พี่แอฟก็คงแบบไม่คิดว่าจุ๋ยจะมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันเป็นการจัดงานที่เป็นเหล่าแฟนคลับอะไรเงี้ยไม่ได้มีนักแสดงท่านไหนมาเลย
พี่แอฟเป็นตัวอย่างที่ดีของของนักแสดงหญิงในวงการในการวางตัว
พี่แอฟเองก็มีการลงเอาไว้ในอินสตราแกรมส่วนตัวนะบอกว่าจุ๋ยก็เป็นเหมือนน้องสาวแท้ๆเหมือนกัน แล้วก็เป็นคุณน้าสุดที่ love ของน้องปีใหม่ค่ะ
แม้ว่าตอนนี้ดีเจพุทธเนี่ยจะแซงได้คะแนนไปมากกว่าแล้วก็ตามนะคะ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนโฟกัสกันอยู่ว่าพักหลังทำไมสาวจุ๋ยดูอวบขึ้นนะคะเพราะว่าเรื่องทายาทนี่แหละค่ะเจ้าตัวเดินหน้าเต็มที่เลย
Check up สุขภาพนะคะก็มีฮอร์โมนสวิงบ้างเธอก็บอกว่าตั้งใจบำรุงตัวเองไม่หวั่นเลยจะอ้วนแค่ไหนก็พร้อมเต็มที่ค่ะเพราะว่าพร้อมแล้วที่จะเป็นคุณแม่นะคะ